สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ โกดังเจ็ด

วันดีนะครับที่เราจะได้ทราบกันแล้วว่า
จากจบมหากรรมกีฬาฟุตบอลนะครับ

แล้วก็กองที่เราเห็นทั้งหมดนี้นะครับ

ประมาณ หกสิบสาม ล้านกว่าฉบับ

เช็คเรียบร้อยนะครับไม่มีชื่อผม

ดังนั้นเนี่ยเราจะมีโอกาสลุ้นกันนะครับ

ทางหนังสือไทยรัฐต่อไปและติดตามได้นะครับ

ผมก็ช่วยไงช่วยกระจายโชคไง

รู้ไหมเพราะอะไรเพราะวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่
มากกว่าร้อยคนมาช่วยกัน

ในแต่ละโซนเนี่ยจำนวนสิบโซนเนี่ย
กระจายแบบนี้อ่าเพื่อให้ทุกคนนั้น
มีโอกาสในการลุ้นเป็นผู้โชคดี

โอกาสของคุณผู้ชมที่ส่งปรายศนียบัตรเข้ามา

อย่างแน่นอนที่จะได้รุ้นรางวัลกันนะครับ
มีมากกว่าประมาณเกือบห้าร้อยรางวัลมูลค่า
แล้วก็สี่สิบกว่าล้านบาทนะครับรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ก็คือ
รางวัลเงินสดสิบล้านบาทมาดูกันหน่อยว่าโอกาสของคุณผู้ชมที่
เป็นผู้โชคดีที่ส่งปรายศนียบัตรเข้ามานั้นมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนเทียบจำนวนนี้
จำนวนในปีนี้กับใน สี่ ปีที่ผ่านมานะครับ ไปดูกันหน่อยว่าในปีนี้นะครับ
รายศนียบัตรที่ลุ้นว่าใครจะเป็นแชมป์เนี่ยลุ้นโชคยูโร สองพันสิบหก ในปีนี้
มียอดขายเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านสี่แสนฉบับนะครับ
ถือว่าทุบสถิติครั้งก่อนก็คือ สี่ ปีที่แล้วยูโร สองพันสิบสอง
ยอดขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านฉบับครับ ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่มีการพลิกล็อกนะครับ
เพราะว่าโปรตูเกตนั้นเอาชนะตัวเต็งอย่างเจ้าภาพฝรั่งเศสไปหนึ่งต่อศูนย์ในช่วงต่อเวลาพิเศษ
ก็ทำให้โปรตุเกสนั้นคว้าแชมป์ยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ผลออกมาเป็นแบบนี้ก็ถือว่าใครที่ชื่นชอบบอลรอง
ได้ลุ้นแหละครับเพราะว่าตัวเลขของผู้ส่งปรายศนียบัตรโปรตุเกสเป็นแชมป์
มียอดอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม ล้านฉบับ คิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ
นั่นทำให้ผู้ที่ส่งไปรษณียบัตรและทายว่าโปรตุเกสเป็นแชมป์มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลมากกว่าเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะครับ
เพราะว่าในฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง มียอดไทยสเปนเป็นแชมป์เกือบ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านฉบับเลยทีเดียว
แล้วก็ท่านที่ทายผลว่าโปรตูเกตเป็นแชมป์เข้ามาจะได้เพิ่มโอกาสนะครับ
เพิ่มโอกาสในการลุ้นรางวัลมากยิ่งขึ้น ไปดูยอดกันหน่อยนะคุณวรปัตรแล้วก็คุณผู้ชมนะครับ
ปี สองพันสิบสอง ยอดปริศนีย์

ผู้ไทยประตูเกตเป็นแชมป์รางวัลใหญ่

ล้านบาทนะครับหนึ่งรางวัล

เงินสด หนึ่งล้านบาทผู้ชนะอีกสิบรางวัล ครับ

เงินสดหนึ่งแสนบาทเอาอีกหนึ่งร้อยรางวัล

เพราะว่ายังมีรางวัลพิเศษจากบรรดาสปอนเซอร์

อย่างเช่นรถยนต์รถจักรยานยนต์

รวมของรางวัลทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ

มูลค่ารวม สี่สิบสองล้าน

เราจะอยู่ที่นี่กันเกาะติดสถานการณ์ให้ติดตามกัน

บรรดาผู้โชคดีที่มีโอกาสอาจจะเข้ามาลุ้น
ศิลปินดารามาช่วยลุ้นกันด้วย มาร่วมเป็นสักขีพยาน
วันนี้มาทั่วฟ้าเมืองไทย นะครับแล้วก็บรรดา ครับ
แขกผู้มีเกียรติสำคัญภายในงานผมเน้นย้ำ
รางวัลที่หนึ่ง สิบล้านบาทเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นกระแสทุกปี
เพราะว่าเราจะเอาท่านทูตนะครับจากประเทศนั้นที่เป็นแชมป์มา

นายฟรานซิสกูวาสปาตูนะ ครับเอกอัครราชทูตของโปรตุเกสประจำประเทศไทย อ่า
จะมาจับรางวัลนี้สิบล้านบาทนะครับในการหาผู้โชคดีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
แล้วก็จะมีแขกผู้มีเกียรติจากทุกวงการเนี่ยประจำตามรางวัลต่างๆ
วิธีการเล่าให้ฟังหน่อย สิบกองเราอยู่กองหนึ่งใช่ไหมครับ อ่า ใช่ครับ
กองสองถึงกองสิบก็จะมีเฉลี่ยไปรษณียบัตรเท่าๆกัน
เฉลี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จับรางวัลอย่างเช่น
รางวัลสิบล้านบาทมีหนึ่งรางวัลใช่ไหม ก็จะมีลูกบอลทั้งหมดสิบลูก ใช่
ไปจับลูกบอลก่อน จะใช้กองไหน อ๋อไปจับก่อนว่าจะใช้โซนไหน จะใช้กองไหน
ต้องสมมุติจับมาใช้กองที่สิบในการจับรางวัลสิบล้านบาท
ก็ไปที่กองที่สิบ เสร็จปุ๊บก็จะมีคนโกยทั้งหมด ยี่สิบ คนอ่าฮะ อืม
รวมกับเจ้าที่ของไปรษณีย์ไทยอีกสี่คน ช่วยในการดูตรวจโอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการลุ้นรางวัลของแต่ละกองก็ถือว่าเท่ากันล่ะ
กระจายหมดนะครับพอจับเสร็จออกปุ๊บเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย
จะมีการตรวจเช็คอย่างเช่นออกมาแบบนี้สมมุตินะครับ
ดูกันหน่อย ก็ดูหน่อยหนึ่งไทยโปรตุเกสถูกต้องนะครับอ่าสองมีการประทับตาไหมอ่าดู นะครับถูกต้อง นี่ไง ชัดเจน
วันที่เท่าไหร่วันที่เก้าหรือเปล่าก่อนหกโมงเย็นไหม ก็ตรวจชัดเจน อ่า
เสร็จปั๊บเนี่ยดูเรียบร้อยข้างหลังชื่อเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีการจ่าหน้าถึงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ถูกต้องหรือไม่นะครับดังนั้นพอเสร็จปั๊บเซ็นชื่อสามคนเลย นะครับ ต้องครับ
แล้วก็คนที่ขึ้นมาเป็นสักขีพยานในการจับรางวัล
บางคนสงสัยว่าถ้าเกิด

ถ้าเกิดว่าเป็นผู้โชคดีที่โชคดี
เกิด ได้จับขึ้นมาอีกเป็นสองรางวัลสามรางวัลแบบนี้จะได้ยังไง อ๋อ ค่ะ
หมดเลยหรือเปล่า ได้รางวัลใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็ต้องเลือกรางวัลที่ใหญ่ที่สุด
ซึ่งเดี๋ยวทางทีมงานเขาจะให้รางวัลใหญ่คุณอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ถ้าหากว่าได้เงินสดสิบล้านแล้วมาได้เงินสดหนึ่งล้านอีกก็ต้องเลือกสิบล้านถูก
อย่างเดียวเพราะว่ากระจายคนอื่นเขา ได้เป็นสิ่งของล่ะ
ก็ต้อง เลือกเอา สิ่งของที่มีมูลค่าที่สูงที่สุดอ้าว เหมือนกัน

แค่รางวัลเดียวเพื่อเป็นการกระจายความโชคดี
กระจายรางวัลให้กับคนอื่นบ้างนั่นเองครับ

สำหรับเรื่องราวของการจับรางวัลในครั้งนี้

และถ้าเกิดว่าใครอาจจะไม่มีเวลาติดตาม

ฉบับวันที่สี่แล้วก็ห้าสิงหาคม

คุณเป็นผู้โชคดี ในกิจกรรมครั้งนี้ อ่า
แต่เน้นย้ำว่าคุณผู้ชมควรจะติดตามอยู่กับเรา

แล้วก็ทายถูกว่าโปรตูเกตเป็นแชมป์ยูโร สองพันสิบหก ในครั้งนี้

ได้ลุ้นกันแบบโอ้โหเรียลไทม์